ส่วนที่เมืองเลยเมื่อวานนี้นะคะเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นเพราะว่าอดีต
เป็นอดีตนะอดีตอาจารย์ผู้หญิงของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ของจังหวัดเนี่ย
ถือมีดปลายแหลมมาเลยค่ะแล้วก็มาขอเข้าพบอธิการบดี
สอบสวนทราบว่านางสาวปุณณภาพันธุมอายุห้าสิบเอ็ดปี
คนนี้ที่ไปขอพบอธิการบดีและถือมีดไปด้วย
เป็นอดีตอาจารย์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ
คือเธอเนี่ยถือมีดปลายแหลมเข้าไปขอพบอธิการบดี
ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชาวอินใย
กรณีที่มีข้อพิพาทหลายเรื่องกับทางมหาวิทยาลัย
ช่วงที่เข้าไปและถือมีดไม่ได้หลบซ่อนเลยนะ
โอ้โหคนเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่
อาจารย์นักศึกษาตกอกตกใจรีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุ
เหตุการณ์เนี่ยก่อนที่จะมาเป็นข้อพิพาทเนี่ยมันเป็นแบบนี้
เพราะว่าอาจารย์ท่านนี้ได้ทุนจากมหาวิทยาลัย
ไปเรียนต่อระดับปริญญาเอกแต่สรุปการขอทุนเนี่ยมันไม่ผ่าน
และมีการถูกตั้งคณะกรรมการสอบวินัย
แล้วก็ให้ออกจากราชการไปประมาณสิบปีแล้ว
แต่เจ้าตัวก็ยังอาศัยอยู่ในบ้านพักของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เลย
อกจากนี้เลี้ยงสุนัขมากกว่าสามสิบตัวด้วย
สร้างความเดือดร้อนให้กับนักศึกษา
เพราะว่ามีนักศึกษาเคยถูกสุนัขของอาจารย์กัดแล้ว
ตอนนี้มหาวิทยาลัยอยู่ระหว่างฟ้องขับไล่
แล้วเรื่องก็อยู่ในศาลคาดว่าจะเป็นสาเหตุนี้แหละ
ทำให้อดีตอาจารย์ ถือมีดปลายแหลมขอเข้าพบอธิการบดี
พอถึงสถานีตำรวจตำรวจสอบปากคำ
แจ้งข้อกล่าวหาพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะปรับไปหนึ่งร้อยบาท
สั่งห้ามไม่ให้เข้าไปวุ่นวายและสร้างความเดือดร้อน
ภายในมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยอีกต่อไปค่ะ